พบศพน้องหญิงสาวหล่อสภาพศพเปลือยถูกฆ่าฝังดินโบกปูนทับที่รีสอร์ทกาญจนบุรี
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา